ทั้งสองท่านเลยคุณผู้ชมยังจำเจ๊สายหยุดได้ไหม
พฤติกรรมก็คือก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
หยุดแล้วหยุดนานสองชั่วโมงที่พัทยา ไม่มองใครเลย
อยู่แบบนี้ค่ะแล้วน่ากลัวมากเลยนะชาวพัทยาเนี่ยเขาหลอน
นี่นี่คลิปนี้แหละค่ะไอ้คลิปนี้มันเกิดขึ้นสักประมาณปลายเดือนมีนาคม
ที่ผ่านมาที่พัทยานะคะ นี่ชาวพัทยาเขาถ่ายไว้แล้วก็บอกเฮ้ย ครับ
คนหรือผีคนหรือผีสุดท้ายแล้วเป็นคนนะคะ แล้วรู้แล้วว่าเจ๊สายหยุดเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ครับ
เป็นชาวบ้านที่บ้านดุงอุดรธานี ชื่อจริงก็คือชื่อว่าคุณอำพรประสิทธิ์อายุ สี่สิบหก ปี
ปรากฏว่ามาโผล่ที่บ้านดุงค่ะ บ้านดุงอุดรธานีคือตอนแรกเนี่ยคนไม่รู้ว่าแกเนี่ยเป็นชาวบ้านดุงอุดรธานี เอากลับบ้านเหรอ
มายืนอยู่ตรงนี้หน้าโรงพักบ้านดุงอุดรธานี คนก็งงมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง

นี่ไงเลยต้องไปสอบถามแกตรงเลยว่าเฮ้ยนี่คือใคร
คนที่ไปเจอคนแรกเนี่ยก็คือเป็นแอดมินเพจบ้านดุงนะคะไปเจอเจ๊สายหยุดเนี่ยก็หยุดตรงเนี้ย
นี่ไม่หยุดสมชื่อแล้วนะถ้าหยุดนี่ต้องหยุดที่พัทยาแกมาหยุดที่อุดรธานี
เจ๊สายหยุดผู้ซึ่งไม่หยุดนะคะมายืนอยู่กลางถนนตรงนี้ค่ะ
ทีนี้ คนที่ไป เจอคนแรกเนี่ยบอกว่าจากการสอบถามญาติเนี่ย Second
บอกว่าญาติมารับเจ๊สายหยุดไปดูแลเล่าว่าตอนนี้เจ๊สายหยุดกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
ก็คือบ้านดุงอุดรธานีเพราะญาติญาติไปรับที่พัทยาแล้วก็มาอยู่กับพี่สาวอีกคน
แต่เจ๊สายหยุดแกหนีออกมาเนี่ยมาเดินกลางถนนแบบนี้จนคนแตกตื่นเลยนะคะ
ทีนี้มันมีเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะ

ญาติเองอยากให้เจ้าหน้าที่พาเจ๊สายหยุดไปรักษา
เพราะว่าลำพังญาติพี่น้องพยายามดูแลแล้วแต่แกก็ยังหนีออกมาเดินกลางถนนแบบนี้เรื่อย
ไม่อยากให้ไปอยู่กับญาติที่บ้านดุงแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะเจ๊สายุดเคยถูกสามีของญาติข่มขืน
เจ๊ต้องหนีออกมาใช่แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่พาไปรักษาที่โรงพยาบาลมากกว่า
ถือว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ครับ